สวัสดีค่ะ สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
อยู่มานี่เร็ว มามามามีอีกหนึ่งที่อะ เรามีที่นั่งอีก ดูพี่แองจี้นะพี่แองจี้มากล้องก็จะจับเห็นไหม อ่านี่ไงอุ้ยนี่ไงกล้องเห็นไหมอยู่ในกล้องแล้ว อยู่ตรงนี้ก่อนกล้องถึงจะจับแล้ว นี่ไงอยู่เห็นไหม
ทำไมเอาแต่ใจตัวเองจังอะ

เห็นไหมลูกนั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่นี่ อ๋อน้องอยากเห็น
อยากเห็นจอนี้ใช่ไหมคะอะเดี๋ยวพี่เองจี้ยืนดูอะก็อะจอใหญ่มาค่ะ อ่า นี่ไงนี่ไงนู่นดูในจอนู่นนู่นนู่นเห็นไหม นี่เห็นไหมเอาใน จอ เร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัส ดีค่ะ พี่มิวเข้ามาแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมแล้ว สวัสดีก่อนเห็นไหม อ่าอ่านั่งเก้าอี้สวย อ้าวทำไมถึงไม่รักป๊า

งอนซะแล้ว ปล่อยให้นางแบบ
ไปก่อน ให้อารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ก็ต้อนรับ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

วันหนึ่งก็แยกสายงานกันไปทำนะครับแล้วก็ทางอัจฉริยะเองก็ได้มีการไปร้องทนายตั้ม
ส่วนวันนี้นะฮะทนายตั้มก็พาผู้เสียหายนะฮะไปร้องคุณอัจฉริยะเหมือนกันนะครับ
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานข้อมูลนะครับจากกองบังคับการว่า
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความนะครับพร้อมด้วยในเศษเดชสุภานะครับ
ซึ่งคิดว่าตัวเองนั้นน่าจะถูกเขาเรียกว่าอะไรอะปลอมคัดข้อมูลทะเบียนราษฎร์
ก็บอกว่าหลังจากที่ภรรยาของนายเศษเข้าไปแจ้งความที่สพบังปะอิน
กับทางนายอัจฉริยะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ว่าถูกพันธุรกิจโทนายหนึ่งนั้นเข้าไปคัดทะเบียนราชของภรรยา
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็อาจนำไปให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นเอาไปเผยแพร่
หลังมีข่าวแจ้งความออกมาเนี่ย
พบว่าคู่กรณีนั้นมีความพยายามจะแก้ไข
แล้วก็เขียนแทรกบันทึกประจำวันย้อนหลัง
เหมือนกับว่านายอัจฉริยะนั้นไปแจ้งความ
มีการค้นหาทะเบียนราชเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ
โดยมีพันธบรวจโทคนดังกล่าวเป็นผู้ลงบันทึกประจำวัน
ทั้งที่ตามระเบียบแล้วตำรวจต้องเป็นร้อยเวร
แล้วก็รายงานประจำวันรับแจ้งเป็นหลักฐานจะต้องเขียนหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งหน้า
โดยมีการห้ามเขียนแทรกเข้าไปนะครับ
ซึ่งเป็นการพยายามสร้างหลักฐานเท็จ
แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารราชการ
โดยในเศษได้มีการระบุนะครับว่าความขัดแย้งระหว่างตนเองกับนายอัจฉริยะนั้น
จึงนำข้อมูลของภรรยาเนี่ยเอาไปเผยแพร่

ทำให้ตัวเองและครอบครัวได้รับความเดือดร้อน

ไปให้ผู้อื่นวิพากษ์วิจารณ์จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความครับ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
ไปดูข้อมูลใครไม่ได้ใช่ไหมคะ จริงมันเป็นความลับไหม
จริงแล้วตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดูแต่ต้อง
มีเหตุที่จะเข้าไปดูได้แต่ว่าบุค
คนภายนอกที่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ยไม่มีสิทธิ์เอาไปเผยแพร่

ที่จะเอาไปให้กับทางคนหนึ่งคนใดเอาออกมาเผยแพร่ ถูกต้อง

จริงการที่จะไปเช็คข้อมูล
ที่ไปเช็คเลยว่าใคร ที่เข้าไปเช็คใช่ต้องคีย์เข้าไปแล้วต้อง ต้องบอกเลยว่า วันนี้ผมคนนี้เข้ามาเช็คเรื่องนี้คนนี้มาเช็คเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย มันต้องคีย์
แต่ทีนี้ก็ต้องไปไล่ดูนะว่าวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาเนี่ย
การที่ข้อมูลของภรรยาของทางคุณเศษเนี่ยเขาหลุดออกมาเนี่ย
ใครเป็นคนเข้าไปเช็คมีใครบ้างในวันนั้น
ก็คือต้องมีคนในกลุ่มนั้นแหละที่มีการเอาไปมอบต่อให้กับบุคคลที่สามแล้วก็ถึงได้หลุดออกมา

อืมนะคะก็รอดูกันต่อไป
ความคืบหน้ากรณีที่มีสาวชาวซาอุหนีคุณพ่อค่ะ
จากซาอุเลยแล้วมาประเทศไทยเพื่อที่จะต่อไปออสเตรเลีย
แต่ปรากฏว่าหนีไม่ได้ถูกกักอยู่ที่สุวรรณภูมิ
พอเขาบอกว่าลูกเขาป่วยทางจิตแต่จริงก็ไม่รู้
เพราะว่าจริงคุณพ่อพูดมาว่าลูกป่วยทางจิต
แต่ไม่ได้มีหลักฐานมายืนยันนะคะ
นางสาวราฮาฟโมฮัมมัดอังคูนูล หญิงสาวชาวซาอุอาราเบีย
อายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นถูกกักตัวอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ขณะที่กำลังพยายามเดินทางไปยังออสเตรเลียค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่หกมกราคมที่ผ่านมา
เนื่องจากว่านางสาวอัลคูนูเนี่ยต้องการหลบหนีจากครอบครัวในซาอุดิอาระเบีย
โดยเขาได้ถูกกักตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมตัวอยู่
ขณะที่จะรอถูกส่งตัวกลับไปยังซาอุดีอาราเบียนั่นเองนะคะ
นางสาวอัลคูนูนจะถูกส่งตัวขึ้นเครื่องบิน
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ เจ็ด มกราคม
ในขณะที่นางสาวอังคูนูเนี่ยเปิดเผยกับสำนักข่าวของเดริเมล
บอกว่าเธอหวาดกลัวมากหากจะต้องถูกส่งตัวกลับไปซาอุดีอาราเบีย
ถึงขนาดกลัวว่าครอบครัวของเธอเนี่ย จะฆ่าเธอตายเลยทีเดียว
เดรี่เมลก็เลยบอกว่า นางสาวอัลคูนูเนี่ยตั้งใจ
เดินทางไปยังออสเตรเลียแล้วก็ยื่นขอลีภัย

ถ้าว่าถูกเจ้าหน้าที่ซาอุดีอาราเบียในไทย
หนังสือเดินทางกับพาสปอร์ตของเธอเอาไว้
หลังจากพ่อของนางสาวอัลคูนูเนี่ยไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่
บอกว่านางสาวอัลคูนูกำลังเดินทางไปออสเตรเลีย
โดยไม่ได้รับการยินยอมจากพ่อหรือพี่ชาย
ในขณะที่พ่อของนางสาวอัลคูนูนยังบอกกับเจ้าหน้าที่ซาอุดีอาราเบีย
บอกว่าลูกสาวคนนี้ของตัวเองป่วยทางจิต
แต่ไม่มีหลักฐานการแพทย์มายืนยันในเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งนางสาวอัลคูนูยังเปิดเผยขณะถูกกักตัวอยู่ในห้องพักของโรงแรม

แล้วพ่อเนี่ยคงจะฆ่าเธอตายแน่ด้วยความโกรธที่พยายามหลบหนี
ทั้งนี้เนี่ยนางสาวอาคูนูนก็บอกว่า
เธอมีพี่น้องด้วยกันหกคนค่ะอาศัยอยู่ที่เมืองฮาอิลในซาอุดีอาราเบีย
พ่อทำงานข้าราชการแล้วเธอเนี่ยถูกตีถูกลงโทษมาโดยตลอด
อกจากนั้นพ่อยังเคยจับเธอขังในห้องนอนนานถึงหกเดือน
แล้วก็ตัดผมเธอจนสั้น
อย่างไรก็ตามค่ะขณะที่พ่อแม่ไปเยี่ยมครอบครัวในคูเวต
เธอก็เลยวางแผนหนีครอบครัวด้วยการซื้อตัวเครื่องบินจากคูเวต
ยังไทยก่อนแล้วก็จะต่อเครื่องบินจากไทยไปยังออสเตรเลีย
ซึ่งการหลบหนีจากครอบครัวครั้งนี้เธอได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนคนหนึ่ง

หลังจากนั้นก็เรียกแท็กซี่ให้มาส่งที่สนามบินคูเวท
เพื่อจะบินมายังไทยแล้วก็จะไปออสเตรเลียนั่นเอง
นะคะ นางสาวอัลคูนูนเปิดเผยบอกว่าเมื่อเธอเดินทางโดยสายการบินคูเวตแอร์เวย์

ก็มีชายคนนึงมาบอกเธอว่าจะให้วีซ่าเข้าประเทศไทย
โดยหลังจากชายคนนั้นเอาพาสปอร์ตของเธอไปประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาค่ะ
ก็กลับมาพร้อมกับผู้ชายอีกห้าถึงหกคน
ซึ่งเธอคิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยคงจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
แล้วก็พวกเขาก็บอกกับเธอบอกว่าพ่อเธอโกรธมาก
แล้วเธอก็ต้องกลับไปซาอุดีอาราเบียพวกเขารู้ว่าเธอพยายามหลบหนีครอบครัวมา

คือพ่อนั่นแหละเนาะตอนนี้เป็นยังไงอะ
บอกว่าเป็นการหลบหนีจากครอบครัวเพราะว่าไม่อยากแต่งงาน
อายุสิบแปดไม่อยากแต่งงาน
แล้วก็ถูกจับเพราะว่าไม่มีเอกสารการเดินทาง
แล้วก็ร้องขอลีภัยไปประเทศออสเตรเลีย
หวั่นว่าจะถูกฆ่าหากถูกส่งกลับมา

เราก็เป็นประเทศอยู่ตรงกลางอะเนาะ
แต่เราก็ต้องกักตัวเอาไว้เพราะว่าเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
ดังนั้นก็คือจำเป็นจะต้องแบบจัดการส่งตัวกลับไปนั่นเองด้วยนะคะ
นางก็กลับไปไปแต่งงาน
สงสาร อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะตอนนี้ไม่ได้ออกวันที่สิบหกนะ นักเสี่ยงโชค
ไปวันไหนคะ เพราะวันที่สิบหกเป็นวันครู สำหรับครั้งนี้นะนะ อ่าสำหรับสำหรับครั้งนี้นะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเหตุเกิดขึ้น พอออกวันที่สิบเจ็ดเหตุเกิดขึ้นมาทันที
นางเฉลียวเนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีหรือว่าป้าเล็กเนี่ยแกอยู่ที่สุโขทัยเนี่ยแกมีอาชีพขายลอตเตอรี่
ในตลาดสวรรคโลกนี่แหละค่ะป้าคนนี้แหละนะ
นี่ก็ไปพบป้าเล็กแกก็นั่งกำลังคัดเลือกลอตเตอรี่เนี่ยนะ
วางเรียงเบอร์กันให้แบบว่าสวยงามนะฮะตามหมายเลขเรียงกันไปนะฮะ
ในงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะฮะแกนั่งอยู่หน้าบ้านแกนี่แหละ
เล็กเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ได้รับลอตเตอรี่นี่นะมาจากที่ทำการบริษัทสาขาสวรรคโลกเนี่ย
จำนวนห้าเล่มนะเพื่อที่จะมาคัดแยกแล้วก็
เรียงเลขก่อนที่จะนำไปขายให้กับลูกค้านะคะ
แต่ว่าก็มีบางเลขที่ลูกค้าได้สั่งจองเอาไว้
เลขอะไรรู้ไหมหนึ่งหกก็คือวันครูนะฮะ
แล้วก็หนึ่งเจ็ดเธอไปอีกนีหนึ่งนะ
คือเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะซึ่งก็ถูกสั่งจองไว้หมดแล้วเรียบร้อย ค่ะ
รวมทั้งเลขกลับกันด้วยนะหนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่งไง

สำหรับงวดนี้ลอตเตอรี่ออกวันที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ
ไม่ใช่วันที่สิบหกนะเพราะว่าวันที่สิบหกนั้นเป็นวันครู
แค่นั้นแหละตอนนี้ก็เลยใช้เลขนี้มาเล่นกัน
คือหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด วาดรูปนางวาดรูป พิธีกรใหม่ดูเคร่งเครียดมากเลย เคร่งเครียดตอนนี้
นางเป็นอาร์ทิส วาดเก่งด้วยนะ

เสกเด็กให้ขางอกได้
เดี๋ยวไปดู อีกแล้ว
นี้เลยต้องบอกว่าเพิ่งตกเป็นประเด็นดราม่าไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมากรณีร้านซีฟู้ดชื่อดังชื่อว่าสถานีมีหอย
อืมอุ๊ยอะไรอีกแล้วคะก็เนี่ยถูกสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากๆทีเดียวเรื่องของการเหยียดเพศที่สามหรือเปล่านะก่อนหน้านี้กรณี
ว่าเขยิบไปเขยิบหนีไปแต่ตัวเองก็จะเขยิบตามไปอีกนะคะ
ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไป
ก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากทีเดียว
โดยมีการยก แล้วทุกคนเดินถอยหนังอะ

โดยมีการยกเอากฎของกระทรวงสาธารณสุขมายืนยันเลยบอกว่า
จากราชกิจจานุเบกษาเรื่องของสุขลักษณะของผู้ประกอบกิจการ
ระบุบอกว่า ผู้ประกอบกิจการจะต้องรักษาความสะอาดของร่างกาย
สวมใส่เสื้อผ้าและอุปกรณ์ป้องกันที่สะอาด
แล้วผู้ที่สัมผัสอาหารต้องไม่กระทำการใด
ที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อนต่ออาหารแล้วก็ก่อให้เกิดโรคด้วย

โชว์คุณผู้ชมวาดรูปโชว์นะ
รูปสวยมากขยุกขยุย นะครับ

อภินิหารตำรวจไทย
เสกเด็กให้ขางอกหลังจับได้นะครับว่าเด็กนั้นแกล้งพิการแล้วก็ไปขอทาน
คือไปหลอกคนสายบุญเขา
เป็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจกำลังยืนต่อหน้าเด็กคนหนึ่งที่ขาขวาพิการ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูในคลิปนะครับ
นี่นะครับเหลือเพียงต้นขาถึงเข่า
แล้วก็สั่งให้เด็กคนนั้นยืนขึ้นทาง
ทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่แล้วสีหน้าขึงขังตำรวจนั้น
ทำให้เด็ก ยืนขึ้นด้วย หลังหลุดออกมาแล้ว
ฮะเหตุการณ์นี้ดูเหมือนมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับเด็กดังกล่าวนอกจากจะยืนได้ในทันทีแล้ว

ระหว่างนั้นเองนะครับได้มีการตำหนิเด็กคนดังกล่าว
จนกระทั่งเด็กคนนี้เนี่ยเอื้อมมือไปด้านหลังแล้วก็แกะบางสิ่งบางอย่างออก
ตอนนั้นเองนะครับเท้าแล้วก็ขาท่อนล่างโผล่มาจากกางเกง
เหมือนตำรวจนั้นมีเวทมนต์เสกออกมาได้นะครับ
นี่นะฮะทางนี้ความจริงแล้วเด็กคนดังกล่าวเนี่ย
เขาแกล้งเป็นคนพิการเพื่อไปขอทาน
แต่คาดว่าถ้าตำรวจเนี่ยนะฮะไม่สังเกตเห็นพิรุษ
หรือว่าไม่ก็เคยจับมาก่อนหลายครั้งแล้วนะครับ
ถึงได้รู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยขาเนี่ยนะครับไม่ได้ขาดหรือว่าด้วน
แล้วก็ต้องแกล้งทำเป็นจุดประสงค์เนี่ยนะเพื่อเชิงพาณิชย์
โดยเฉพาะคนที่มักใจอ่อนหรือว่าสงสารขอทานนะครับ
ทางด้านชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้เป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่จะชื่นชมการทำงานของทางตำรวจว่ายอดเยี่ยมจริง
หลายคนนะฮะกล่าวติดตลกครับบอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริง
ขาของเด็กนั้นงอกออกมาได้ครับคุณผู้ชม

โอ้โหก็ต้องยอมสิคะ

ได้มันพับมาพับไปสิพับไปไว้ตรงก้น

มันพับยืนอย่างนี้ได้แต่ตอนนั่งแล้วโอ้โหเจ็บ

อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าระแวดระวังมากเลยนะคะแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ
เพราะว่าฝุ่นควันกำลังปกคลุมทั่วกรุงเทพกันเลยทีเดียว
ซึ่งต้องขอบอกอย่างนี้นะคะว่า
วันที่เจ็ดมกราคมแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ
เมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะคะพบว่าจากสภาพอุตุนิยมวิทยา
ที่อากาศในช่วงเช้าเนี่ยลักษณะอากาศเนี่ยนะคะไม่เสถียรภาพ
อากาศลอยตัวไม่ดีนะอุณหภูมิเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นตามความสูงในระดับล่าง
สภาพอากาศเนี่ยปิดแล้วก็ลมสงบนิ่งมีเมฆบางส่วน
ควบคุมอากาศ อยู่ในระดับ ที่เขาเรียกว่าเริ่มจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ
เหมือนเป็นหมอกใช่ไหมดูอย่างนี้นั่นคือฝุ่นละอองทั้งนั้นเลยนะคะ
โดยพื้นที่ริมถนนมีค่าฝุ่นละอองนะคะ
เพราะว่าที่อาจหรือว่าเริ่มส่งผลต่อสุขภาพเลยทีเดียว
อยู่นะคะยี่สิบพื้นที่ค่ะพื้นที่ทั่วไปนะคะห่างจากริมถนนสายหลัก
เกินค่ามาตรฐานค่ะแต่ก็ยังไม่เกินสูงมากนักนะคะ
อยู่ในสิบหกพื้นที่ก็หลายที่เหมือนกันนะเยอะนะ
โดยสาเหตุที่ทำให้ฝุ่นละอองเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะคะเนื่องมาจากสภาพอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ประกอบกับปริมาณการจราจรในกรุงเทพของเราและก็ปริมณฑลเนี่ย
มีเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากหมดช่วงของวันหยุดยาวแล้วใช่ไหม
นั้นการระบายฝุ่นละอองเนี่ยมันไม่ดีนัก
ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษนี่นะคะเขาก็ได้ประสานงานกับกรุงเทพนี่แหละค่ะ
อย่างเช่นการกวาดล้างถนนการฉีดพ่นละอองน้ำแล้วก็จะประสานหน่วยงานอื่นนะคะ
ที่เกี่ยวข้องในให้ดำเนินมาตรการอย่างเข้มงวดต่อไปค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะพบว่านะคะในระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี หกสองเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นวันหยุดยาวในช่วงของปีใหม่ใช่ไหม
คุณภาพอากาศโดยรวมถึงปางการอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
นี่ยังดีนะอย่าให้เกินไปถึงเก้าสิบแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพจริง
จะบอกให้มันเหมือนตอนที่นั้นจะไปเมืองจีนนะที่ที่เซี่ยงไฮอะ
มันแบบว่าโอ้โหทุกคนต้องปิดอย่างนี้หมดเลยน่ากลัวมากคือหนาว
แล้วก็มีหมอกมันไม่ใช่หมอกนั่นคือฝุ่นจากโรงงาน
หมดเป็นมลพิษเลยซึ่งอันตรายมากเนี่ยเด็กต้องระวัง
ไม่ให้ออกไปข้างนอก โอเคพักสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้า
เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งนะ อะไรอีกแล้วอะ
พี่ม้าจัดการแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ฉันแล้วล่ะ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
กับสงกรานยังไม่จบ ยังไม่จบอีกเหรอคะ?
เขาก็มีอยู่เรื่อย เออมันจะจบได้ไงอะ

เอาเรามาดูของสวยๆงามๆก่อนไหมนี่นะเขากี่ปีกี่ชาตินะ
เขาก็ยังแบบว่าสวยงามไม่ตกเลย ใครคะ
บางช่วงนะมาแบบเหมือนจะอึดแต่ว่าอยู่ปั๊บก็แฟบลงมาแล้วก็สวยมาก
ไปดูสิว่าใคร อะไร นี่ไปดูไปดูแล้วจะตรึงตรึงตรึงตึงตึงตึงตึง

การเลยเวลาไม่สามารถที่จะทำมาช่าวัฒนพาณิชย์ได้เลยนะครับ
เพราะว่าความสวยของเธอนี่ยังคงเส้นคงวากันเลยทีเดียว
ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะนางก็ยังสวยอยู่เลยนะฮะ
แม้จะไม่ค่อยจะได้เห็นมาช่าออกสื่อสักเท่าไหร่อะเนาะ
แต่ว่าดูเอาก็แล้วกันนะคะพอออกมา มาอัปเดตกันปุ๊บดู โอ้หุ่นแบบว่า

อืมทำแบบว่าโยคะบนส้นสูงด้วยไม่เบานะคะ
นี่เอาละค่ะโดยเฉพาะนะคะเรื่องของรูปร่างนี่
อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะต้องบอกเลยนะคะ
จริงหุ่นเป๊ะมากเลย เป๊ะเลยดีเดียว
มันยังสามารถที่จะคีบอย่างนี้ได้ใช่ไหม ได้เหรอคุณแม่
ก็ตอนที่ฉันสี่สิบแปดฉันยังว่าโอ้ยังผอมได้อยู่เลย
แต่พอมันมาห้าสิบแล้วโอ้โหต้องแบบล้างกันแบบโลกแตกเลย ตอนนี้มันยังกำลังโอเคอยู่
หุ่นแซ่บขนาดนี้เนี่ยฮะก็มีภาพสวยๆมาให้ดูนะฮะเธอโพสต์ในชุดว่ายน้ำนะ
มีทั้งบิกินี่ด้วยนะพร้อมกับวิวอันสวยงามกันเลยทีเดียว
หุ่นเหินนี่ firm fit กันเลยทีเดียวนะคะนางถ่ายแบบค่ะแต่ไม่รู้ลงไหนอะ
เอาไปลงไหนหนังสืออะไรอะยังมีหนังสือให้ลงเหรอ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วลิปปีละปีละเล่ม

แต่คุณแม่ต้องถอดอย่างนี้เลย หรือว่าเดี๋ยวนี้มีคน ถอดอย่างนี้เลยเหรอ ให้เขาจ้างก่อนดิ บิกินี่

มีคุณผู้ชมถามว่าน้องมายูวาดรูปอะไรคะโชว์ได้ไหมอยากเห็น

โชว์ได้ไหมคะ โชว์ให้คุณผู้ชมดูได้ไหมนี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้อะโชว์ให้คุณผู้ชม เป็นรถล้อ
ดูหนูวาดรูปอะไรลูก วาดรูปอะไรคะ ภูมิใจมาก

เรื่องนี้สิหนุ่มต้องยุ่ง ไม่ยุ่ง

บ่วงนรมิตถูกเร่งตัดจบเอี่ยวดราม่าแมทสงกรานต์จริงหรือเปล่า

สำหรับเรื่องราวของความรักแมทพิรณีแล้วก็สงกรานเตชนรงค์
หลังจากฝ่ายหญิงนั้นออกมาโพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นแซ่บนะครับ

จนทำให้ดราม่าเข้าอย่างจังนะครับ
จนกระทั่งมีกระแสข่าวออกมาว่าผู้ใหญ่ในช่อง
สั่งตัดละครบ่วงนรมิตนะครับที่สาวแมทแสดงนำ
ซึ่งกำลังออนแอร์อยู่ในตอนนี้เนี่ยจากเดิม สิบห้า ตอน

เพราะทันทีที่สาวแมทโพสต์ภาพแรกคู่กับสงกรานนะครับ
ทำให้เรตติ้งนั้นดิ่งลงเหวนะครับ

จากตอนแรกที่ออนแอร์ได้ สองจุดหนึ่ง นะครับ
ไม่พอยังทำให้ดราม่าลามไปถึงคุณแม่
สุดสตรองอย่างแพทย์นภาที่เล่นละครเรื่องนี้ด้วย
ล่าสุดนะครับหกมกราคม
สาวแพทย์ได้มีการออกมาเปิดใจถึงดราม่านี้
บอกว่าส่วนตัวแล้วก็เข้าใจทุกดราม่า

เรามองว่าละครมาถ่ายมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลย
อยากให้ทุกคนนั้นแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน

แต่เขาคือเพื่อนร่วมงานเรา
อยากให้มองว่าเป็นงานเป็นละคร
ซึ่งในชีวิตจริงเราเองก็ไม่มีส่วนไปยุ่งวุ่นวาย

ส่วนกรณีเรื่องละครถูกตัดจบนั้นนะครับ
สาวแพทย์ก็ได้มีการเปิดเผยบอกว่า
ตรงนี้ตนไม่ทราบมาก่อนเลย
แต่เท่าที่ได้คุยกับบุ๊กโกะ
ก็ทราบว่ามันเป็นการวางแพลนมาแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าของแมทเลย
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้มีนักข่าวมาถามเยอะมาก

เรารู้แค่ว่าละครได้ออนแอร์แล้วก็ดีใจมาก
เพราะก่อนหน้านี้แววมาว่าละครนั้นจะไม่ได้ออนแอร์
ส่วนเรื่องตัดจบเร็วนั้นเท่าที่รู้ก็รู้มาอีกทีนึง
ขณะที่กระแสของพ่อม่ายลูกติดอย่างคุณสงกรานต์นะครับ
รวมถึงดาราสาวแมทพิรณียังคงมีอยู่ต่อเนื่อง
เมื่อไม่นานมานี้นะครับทั้งคู่นั้นไปทำบุญร่วมกันที่จังหวัดพระนครศรีธุยา

แต่กลับเป็นนี่ครับเลขทะเบียนเด็ดของรถ

ทะเบียนรถสองแถวที่นั่งคู่กันอยู่นี่นะครับ
นี่หกหกแปดนี่นะครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะครับเลขหกหกแปดยังเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อีกด้วยนะ
เพราะถ้าหากกรุงศรียุธยาที่ก่อตั้งเนี่ยนะครับ
เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ไม่ล่มสลายลงนะครับ
แล้วก็ยังเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองเศรษฐกิจของรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา

เท่าไหร่แล้วคะ โอ้เป๊ะปัง หกร้อยหกสิบแปดปี
คือรถที่เขานั่งเนี่ยหกหกแปดนะครับ
ไปตรงกับถ้าเกิดว่าอายุทยาพระนครศรียุธยาในสมัยนั้น

หกร้อยหกสิบแปดปี คือตรงกันเลย โอเค

ยังมีร่างบนอีกเหรอยังกล้าร่างบนอีกเหรอ
ไม่คุณแม่ก็งงใช่สนใจ
เขาหมายถึงว่าให้สนใจเลขข้างล่างดีกว่า
คือเลิกสนใจเรื่องของเขาก็นี่ไง แล้วคุณคุณ
สกสงกรานด้วยนะ

ทำไมมันจะมันจะเป๊ะอะไรกันขนาด
เอาเลยเต็มที่ไปเลย
สงกรานหกหกแปด นี่นะฮะ เออเนอะ

ลุยอะ แองจี้ไปรู้อะไรมาอีกแล้วเนี่ย ลุยคืออะไรหมายความว่าอะไรลุย
อะ ฮะพูดมาสิ

สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนาฬิกาเรือนหนึ่ง
ที่คุณแมทพิรณีเขาใส่เอาไว้นะฮะ
ซึ่งรู้สึกว่าจะในเดือนช่วงมีนาหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็มีนาฬิกาอยู่ ใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ทางฝ่าย หญิงเขาก็ออกบอกว่าเขาตอนนั้นเขายังไม่รู้จักสงกรานต์เลยถูกไหมฮะ อ่าปรากฏว่าตอนนี้เขาเลยมาเอารูปของแม็กที่ใส่นาฬิกาเรือนเดียวกันเนี่ย ใช่
เปรียบเทียบว่า แล้วนั่นล่ะคืออะไร ละเอียดกันไปถึง แต่เขาก็บอกว่าเป็นภาพ
อินเทอร์เน็ตพี่หนุ่ม แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้คือแบบคนก็ไปโยงว่าเนี่ย โอ้โหนาฬิกาเหรอคน
บอกว่าตอนนี้ละครถูกตัดจบบ้าง
เรตติ้งไม่ดีบ้างเพราะว่าไม่ชอบน้อง
กันมาตอนนี้โยงใยนู่นโยงใยนี่กันอย่างเงี้ยนะฮะ

ก็ถ้าเขารักกันก็ให้มันจบกันไป
เรือนนี้เรือนนี้
แล้วที่คุณสงการเคยลงรูปเป็นนาฬิกาเรือนนี้เหรอที่จับมือ

คุณแม่มีมุมมองไงกับเรื่องความรักคะ?

ไม่ก็ในเมื่อเขายังไงอะ
ก็ทางฝ่ายชายเขาก็เลิกลาไปกับแอปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมหย่ากันไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ดังนั้นเขาจะมีแมทมีอะไรก็เรื่องของเขาก็มีไปดิ
แต่จริงแล้วก็ในมุมความเป็นจริงก็คือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ

แล้วตอนนี้เราไปให้ความสนใจอะไรกับเขาอยู่ขนาดนั้นทำไม

อย่างผู้หญิงเนี่ยเขาก็ลงไอจีนู่นนี่นั่น
เวลาผู้หญิงมันจะมีแฟนมันมันก็ภูมิใจอะเข้าใจเปล่าล่ะ

แต่ถ้าเกิดลงเสร็จแล้วพอมีคนเข้ามาด่าแล้วคุณแม่ทำไงอะ
คนมันก็ต้องด่าอยู่แล้วแหละ ใช่ เออคนมันก็มาด่าอยู่แล้วแหละเพราะ ด่าเยอะมากเลยนะ เออจนปิดคอมเมนต์ไปเลยคุณ
ว่าอะไรล่ะคือพวกคนดูเนี่ยเราไปดราม่ากันเองไง

ยังไปติดว่าสงการกับแอปแล้วก็เรายังมีความรู้สึกเราสงสารแอฟ ได้ไหมเหมือนกับแบบว่าโอ้
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้มาแย่งแย่งไม่แย่งไม่รู้
แต่ว่าระหว่างแอปกับสงการเขาเลิกลากันไปแล้ว
ดังนั้นเนี่ยสงการเขาจะไปมีใครก็ไม่เป็นไรไง
มันก็เป็นธรรมดาเป็นเรื่องใช่ไหม

มาเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมล่ะ
แล้วเราก็ไปให้ความสำคัญเขาก็ไปนั่งแบบว่า

แต่เพียงแต่ว่าในในรูปเหตุการณ์หน้าปัจจุบัน

เนื่องมาต่อเนื่องมาจากที่มันเกิดมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม

มาก่อนนี้ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนกับมีการ
แค่งงแค่ว่าที่จริงเรื่องนี้มันผ่านไปตั้งนานนะคุณแม่

ถ้าลองเอาภาพแอปเนี่ยไม่น่าสงสารดูมั่งสิ
ดิฉันว่าก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเออ

ก็ถูกไงก็เขาเป็นคนแบบนั้นจริงเราก็

ที่แบบว่าทำไมผู้ชายคนนี้ต้องมาทำกับผู้หญิงที่น่าสงสารแบบนี้
แล้วก็ไปมีผู้หญิงอีกคนนึงในในทันทีทันใด
ถ้ามันทิ้งล้างไปสักประมาณหนึ่งปีแล้วไปมี
มันยังไม่ค่อยรู้สึกนี่พอมันเลิกปั๊บมีปุ๊บ

ดิฉันไม่ได้สงสารใครแต่เพียงแต่ว่า

นึกออกไหมว่าในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ณปัจจุบันมันอย่างนี้

นั่นสิ ชวนก๊อฟจักริดมาดูข่าวใส่ไข่ ไม่เขาเขา

โอ้ยนางสวยนางยังจิงกาเบลอยู่เลย
นี่ช่วงนี้หวานมากทีเดียวไปเที่ยวญี่ปุ่นกันอยู่นะคะ
ตาสาวคนนี้ก็เลยจัดแบบว่าจัดเต็มมากจริง

สายฟ้ากับพายุนี่เรียกบอกเลยว่าเดินไปไหนใครคงจะเหลียว
แม้กระทั่งตัวพี่ชมเองดูสิคะ
แบบไปนี่เขาแต่งตัวกันเต็มที่ทั้งครอบครัวเลยนะ

นี่ลูกสาวฉันนะเขาแต่งไปเยอรมันนะ
มีเพื่อนฉันคนหนึ่งนะเขาก็ไม่ได้รู้จักนะ

เขาก็ไลน์มาถามบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือใครอะฝรั่ง

ใจกันไปหมดเลยว่าทำไมแต่งตัวขนาดนั้น
คือมันแต่งตัวเยอะซะจนแบบฝรั่งตกใจ
เธอก็จะเพราะว่าณตรงในในพระราชวังที่เขาไปดูกันเนี่ย
มันไม่ควรที่จะแต่งตัวอย่างนี้แต่งตัวแบบนี้นะน่าจะไปงาน

เอาเนี่ยคุณสามีคุณน็อตวิสรุธก็เข้าใจ

ที่เป็นโพสต์ภาพเสื้อคุมสีฟ้าพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
แฟนเราเข้าใจเราทุกอย่าง

แล้วเขารู้อยู่แล้วเพราะพี่ชมเขาก็แต่งอย่างนี้อยู่แล้ว

สามีเขาช่างแต่งจะตาย
ไปเดินช้อปปิ้งนั่นเนี่ยที่คลับอะโอ้ยแต่งสุดฤทธิ์
เหมือนดรเข้าใจคุณแม่ม้าไงเวลาคุณแม่ม้าแต่งไปต่างประเทศก็เยอะอย่างนี้แหละ
คุณแม่ก็แต่งตัว เสื้อคลุมเสื้อคลุมขนต่าง

เยอะนี่มีคนบอกว่าพูดถูก
ก็ถูกต้องไหมล่ะคุณผู้ชมเนาะ

พักสักครู่นะฮะเคนภูมินะครับ
จะย้ายข่าวย้ายช่อง

พี่หนุ่มใช่ไหมเอาไข้ขึ้นเฉยเลยดูสิ

ฉันกลัวเธอมากหลอกพ่อเธอนั่นแหละ

มานี่ค่ะก็เป็นเรื่องของคุณลิซ่า
พิ้งนะคะตอนนี้ก็บอกเลยว่า

ทีเดียวแฟนทั่วโลกก็ติดแฮชแท็กเลยทีเดียวนะคะ

โพสต์เหยียดคุณลิซ่า

ลิซ่าแบ็คพิ้งสาวไทยที่ไปโด่งดังเนี่ย

ไม่มีใครรู้จักไม่รู้จักแบ็คพิงแน่นอน

ก็กลายเป็นคนไทยที่มีผู้ติดตาม
เป็นอันดับหนึ่งนะของไทยเลย

ปี สองพันสิบแปด ไปหมาดๆนี่ก็ถือว่าเป็นการการันตี
เรื่องของความมีชื่อเสียงของเธอนะคะ

เจ้าตัวก็หนีไม่พ้นเรื่องของการถูกโจมตี

โพสต์คอมเมนต์ในเชิงดูถูก

คือคนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศเกาหลี

ก็บอกว่าเธอมาจากประเทศด้อยพัฒนา

เหล่าผีน้อยซึ่งตกเป็นข่าว
จับกลุ่มตัวแล้วก็ส่งกลับประเทศไทย

เลยคุณผู้ชมไม่พอใจเป็นอย่างมาก

ดอลสาวที่ต้องมาเจอกับคอมเมนต์แย่แบบนี้

โดยกระแสดังกล่าวเริ่มต้นจากแฟนคลับของเธอ

ก่อนจะกลายเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะ

ทั้งนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่ของแฟนคลับนั้นก็เป็นการโพสต์ให้กำลังใจ
แล้วก็ปกป้องไอดอลสาวพร้อมกับพูดถึงความสามารถของลิซ่านะบอกว่ามีดีแบบเกินอายุโดยได้บอกว่าเธอนั้นน่ะไม่ได้ทิ้งครอบครัว
ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนมาเพื่อหาเงินอย่างเดียวเท่านั้นเธอเป็นเพียงเด็กสาววัยยี่สิบสองปี

เธอจะไปได้ไกลแค่ไหน

แต่ว่าเธอก็ได้รับการ ได้รับความเคารพ
ถึงความพยายามตั้งใจเรียนภาษาของพวกคุณ

บางส่วนก็มองว่านี่เป็นปี สองพันสิบเก้า แล้ว

นี่เลยบูลลี่ชาติพันธุ์ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้แต่กลับมามีคนบางกลุ่มปิดหู

คือเรียกว่าเป็นขึ้นเทรนด์อันดับโลก

มีคนเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างล้นหลามเลย
ผมเองก็เป็นกำลังใจให้เธอนะเพราะผมชื่นชอบเธอ
เก่งมาก น้องเป็นคนเก่งมาก มีความสามารถ

แล้วก็เหมือนกับบางคนนะไปเหยียดเธอ

ปีใหม่นี้นะมีข่าวขึ้นมาออกทันทีเลยนะคะ

เคนนี่คือเคนภูมิเนอะนะฮะ
จากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าเจ้าตัวนี้จะเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวใช่
แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวลืออีกร่องนะว่าหนุ่มเคนจะย้ายช่องจากช่องสามไปอยู่ช่องวัน
ยังมีละครซึ่งก็ยังไม่ได้ออนแอร์อยู่ที่ทางช่อง
อย่างอยู่เรื่องหนึ่งนะคะคือ

ล่าสุดเนี่ยหนุ่มเคนเขาก็เลยออกมาชี้แจงเนี่ย

ตนเนี่ยก็ยังมีสัญญาอยู่ไม่ใช่ยังไม่มีนะมีสัญญาอยู่
เรื่องข่าวลือเนี่ย ผมยังไม่เห็นครับ
นะคะแต่ว่ายืนยันว่ามีสัญญาอยู่กับช่องสามอย่างแน่นอน

สตอรี่ที่เข้าไปสวัสดีปีใหม่พี่หน่องอรุโนชา
นะฮะแล้วก็บิ๊กบอสแห่งค่ายบอร์ดแคสต์นี่แหละค่ะ
พร้อมกับแฟนสาวนะคะเอสเตอร์ ซึ่งก็บอกว่า หนุ่มเคนเนี่ยออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้ว
คือเรื่องของเรื่องคือก็ไม่ต้องกังวลนะ
ยังไม่ย้ายจ้า ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังถ่ายอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ โอเคนะครับวันนี้เวลา
ก่อนลูก หันไปสวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ เอาไม่ล้างอีกแล้ว สวัสดีก่อนค่ะสวยๆก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ เวลาบอกให้ทำอะไร ไม่ล้างปลาแล้ว ทำไมไม่ล้างปลาล่ะ เดี๋ยวเนื้อแตกนะ เนื้อแตกนะ หันไปสวัสดียังเร็ว สวัสดีเร็ว สวัสดีสวยๆเร็วเร็ว เนื้อแตกคืออะไรคะ สวัสดีก่อนสวยๆ โอ้นี่แฟนๆรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีอะไรนะ เอาไม่ต้องพูดเพราะเหรอลูก